มีการใช้เฟซบุ๊กอีกหนึ่งเหตุการณ์
แต่กรณีนี้เป็นตัวผู้ต้องหา

แล้วก็พยายามที่จะเล่าเรื่องอธิบาย

เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
ทางครอบครัวของน้องผู้หญิงที่เสียหาย

ก็เฟซบุ๊กไลฟ์ยาวเลยทั้งวันเลยคุณภาคภูมิ

ฝ่ายผู้เสียหายไม่พูดความจริงทั้งหมด

เขาเนี่ยถูกเรียกค่าเสียหายเป็นล้านเลยนะ

เหตุการณ์นี้นะคะเป็นกรณีที่

ว่าลูกสาวถูกข่มขืน

เป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบ
เข้าไปปล้ำลูกสาวของคุณแม่ในบ้าน

เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
แล้ววันนี้ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจอายการ

พอวันนี้ทางแม่ทางผู้เสียหาย

กัน ก็ตอนแรกอะยังไม่ได้คบคุยกันมาประมาณ เดือนกว่า แล้วจนมาเดือน
เนี่ยเรื่องจริงเขาขู่ผม เนี่ยผมพูดเลยนะเขาขู่ผมว่าถ้าผมเลิกกับเขาเขาจะฟ้องแม่แล้ว

เขาก็พูดว่าเอาแบบตรงๆเลย

ก็เชิญผมไม่แคร์อยู่แล้วไง
ผมจะติดคุกอยู่แล้วผมพูดความจริงเลย คือว่า เขาบอกว่าเออพี่ ทำ
พี่ไม่สบายใจพี่มานอนบ้านหนูก็ได้นะเพราะแม่หนูไม่อยู่แม่หนู
ออกไปทำงานแล้วก็พี่หนูก็ไม่อยู่ไปข่มขืนไปข่มขู่เขา
บ้าเปล่า คนหน้าบ้านเยอะแยะ คนข้างบ้านเขาก็มี ผมไม่ได้
ใส่ร้ายน้องเขานะ แต่ผมพูดให้พวกคุณคิด พวกคุณตองดู น้องเขา
นี่ในปลื้มบอกแบบนี้บอกว่าเหมือนน้องก็ชวนไปนอนที่บ้าน
ไม่ได้ข่มขืนนะ คนละมุมกับที่แม่เขาบอกเลย
เพราะแม่บอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
ทุกวันก็ออกไปทำงานที่บ้านก็เปิดเป็นร้านขายของด้วย
ลูกสาววัยสิบสี่ก็จะอยู่คนเดียว นายคนนี้ก็จะมาเก็บ ใช่ค่ะ
เบี้ยเงินกู้วันละสองร้อยทุกวันแต่วันเกิดเหตุเห็นลูกอยู่คนเดียว
ก็ พาลูกฉุดเข้าห้องแล้วก็ข่มขืนเลย เนี่ยตำรวจเขาก็ออกหมายจับนะคะ
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามคือจะยินยอมหรือไม่เนี่ย
ถ้าต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยโดนอยู่แล้วโดนเมื่อกี้เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
เหมือนกับเขายอมผม เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเลยนะคะ
ไปที่บ้านของน้องผู้เสียหายน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปีนะคะ
ก็ไปเจอกับแม่แล้วก็เจอกับครอบครัวแม่บอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวค่ะแม่บอกว่าก็เห็นนะ
ที่ผู้ก่อเหตุเขาเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยมีการพูดถึงว่าทางครอบครัวเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งล้านบาท ครับ
แม่ยืนยันว่าไม่จริงนะคะ อืม
ก่อนหน้านี้พ่อของในปลื้มผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ก็มาเจรจากับทางครอบครัวของผู้เสียหายอยู่หลายครั้งบอกว่าจะขอชดใช้ สามหมื่น บาท
แม่ก็บอกว่าแม่ไม่เอาไปแจ้งความก็มาคุยอีกพยายามจะมาขอให้เงินอีกห้าหมื่นเอาไหม
แม่ก็บอกไม่เอาเพราะว่าจะต้องดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เงินล้านมาจากไหนเงินห้าแสนมาจากไหนแล้วเงินที่พ่อเขาเสนอให้แค่สามหมื่น
ณเวลานั้นที่พ่อเขามาสามหมื่นนี้หนูก็ปฏิเสธว่าหนูไม่เอา
พอไปโรงพักให้หนูห้าหมื่นหนูบอกว่าหนูไม่เอาแต่ถามว่า
ที่พวกคุณเข้าใจกันอยู่เนี่ยเอามาจากไหนหนูก็เป็นแม่คน
หนูมีจิตใต้สำนึกพอหนูอยากให้ประชาชนที่ฟังความข้างเดียวนะเวลานี้
เข้าใจหนูด้วยไม่ใช่ว่าตีข่าวโคมคม
เห็นแก่เงินหนึ่งล้านเห็นแก่เงินหนึ่งล้านไม่ต้องวิ่งวินคุณคิดผิด
เนี่ยค่ะแล้วแม่ก็บอกด้วยว่าคือคนเป็นแม่วินาทีที่ลูกเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
หนูถูกข่มขืนนะแม่บอกเลยว่าโอ้โหสงสารลูกมาก
แล้วก็เชื่อจริงว่าลูกถูกข่มขืนจริงนะคะ
คนชื่อปื้มเนี่ยเข้ามาวันที่ห้าแต่หนูก็ไม่ได้เอกใจอะไรเนอะ
เพราะเขาแลดูเออเป็นเด็กอัธยาศัยดีครับครับทุกคัน
แต่มีอยู่วันหนึ่งเมื่อวันที่สิบเมษายนประมาณช่วงเย็น
ส่วนลูกสาวคนเล็กเดินออกจากออกจากที่เล่นเล่นคอมไปหลังบ้าน
แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำ
มันก็พูดเหมือนกับมันบอกว่าลูกสาวหนูบอกว่า
เฮ้ดีใจจังเลย ประจำเดือนมาแล้วฮะ แม่ประจำเดือนมาแล้ว
ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกฮะอะไรลูกมันก็มาปกติไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมหนูพูดอย่างนี้เปล่าแม่ไม่มีอะไรอ้าวมีอะไรหรือเปล่า
พูดมามันต้องมีอะไรบอกแม่มาไม่มีเขายืนยันคำกันว่าไม่มีไม่มี
จนวันที่ยี่สิบสามถึงมาบอกเขาเลยพูดให้ฟังหนูก็โอ้ตกใจอะร้องไห้แล้ว
ปล่อยโฮอะไรหนูไม่สนใจหนูปล่อยโฮอะไรล่ะเขาก็ปล่อยโฮ
เขาก็มากอดหนูเขาก็บอกว่าแม่หนูขอโทษหนูก็ถามทำไมไม่บอกแม่
ตั้งแต่ทีแรกลูกแม่ถามทำไมไม่พูดหนูไม่กล้าพูดทำไมไม่กล้าพูด
ไหนลองบอกแม่มาสิหนูกลัวแม่ด่าแม่จะมาด่าหนูทำไมเรื่องอย่างเงี้ย
มันเรื่องใหญ่นะลูกมันไม่ใช่เรื่องเล็กหนูไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องพูด
ถามหนูหลายครั้งแล้วว่ามีอะไรให้บอกแม่ให้บอกกับแม่ตรง
ก็หนูกลัวแม่ด่าหนูไม่แม่ไม่ด่าหนูแล้วพี่ปื้มตามหนูจริงไหม
เอาความจริงเลยแม่จะได้พูดแม่แม่จะได้หาทางออกได้
จริงแม่ทำจริงหนูไม่ได้โกหกทำไมหนูไม่บอกแม่ตั้งทีแรก
เขาบอกเขาพี่ปลื้มขู่ไว้ไม่ให้บอกนะไม่ให้บอกคนในครอบครัว
หนูถามว่าแล้วหนูจะกลัวทำไมลูกในเมื่อหนูมีแม่อยู่หนูจะกลัวทำไม

เนี่ยค่ะคุณแม่ก็บอกถึงวินาทีที่ลูกเล่าให้ฟัง
แล้วคุณแม่ก็พูดถึงมีสื่อท้องถิ่นสื่อหนึ่ง
คุณภาคภูมิเขานำเสนอในลักษณะที่ว่า
ปลื้มเขาเป็นคนเก็บพวกเงินกู้นอกระบบใช่ไหม

แล้วก็ไปนอนกับลูกสาวแม่เพราะว่าเป็นการขัดดอก

อะไรแบบนี้แม่ก็เลยบอกโหไม่จริงเลยนะ
ได้ยินข่าวแบบนี้โมโหมาก
ตัวแม่เองกู้หนี้ยืมสินอะไรก็จ่ายดอกตรงตามเวลามาตลอด
นำเสนอข่าวแบบนี้ทางครอบครัวเสียหายหนักมาก
แต่หนูไม่ขอออกแล้วเจอกันหนูบอกเจอกัน บอกพูดอย่างนี้ เอาพูดอย่างนี้สงสัยคุณเคยเอาลูกคุณขัดดอก ถูกไหมถ้ามันพูดมาอย่างเงี้ย
คุณออกข่าวทำไมคุณไม่ออกให้มันดีหน่อย
คุณจะซื้อข่าวเนี่ยทำไมคุณไม่ออกให้มันดีหน่อย
ทำไมต้องบอกเออสงสัยเอาลูกขัดดอก

สงสัยเขาเคยเป็นอย่างนี้มั้ง
ถึงได้บอกถึงได้ออกข่าวไปว่าหนูเอาลูกขัดดอก
โอ้โหมัน มันไม่น่าจะเป็นนักข่าวอะพี่
บอกตรงไม่น่าจะเป็นนักข่าว

หน้าบ้านก็มีถนนมีเพื่อนบ้านเยอะแยะ
ถ้าเกิดเหตุจริงถูกข่มขืนจริงทำไมไม่วิ่งไปบอกล่ะ

ยังนอนกอดเขาบนเตียงอยู่เลยเนี่ยคือพูดแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านแถวนั้นเลยนะครับ
เพื่อนบ้านของน้องผู้เสียหายยืนยันว่า
เด็กผู้หญิงคนนี้เห็นมาตั้งแต่เล็กเป็นเด็กดี

เพราะฉะนั้นไม่คาดคิดเลยว่าจะต้องมาเจอเรื่องร้ายแบบนี้

พูดกันหยาบก็คือว่ามันมันพอสมควรแล้วอะ
แต่คือเด็กคนนี้ในสายตามันไม่ใช่อะ

คือมีการบ้านก็ทำคือทำทุกอย่างช่วยแม่
คือเป็นเด็กเรียบร้อยขยันนิสัยดีการเรียนดี
ไม่เกไม่อะไรเลยคือสงสารเลยอะสุดอะ
คือแล้วอย่างน้องเขาเพิ่งสิบสี่อะเอ่อ
ถ้าแบบน้องเป็นแบบเหมือนเด็กคนอื่นเราก็จะไม่ช่วยไม่อยากไปยุ่ง
คืออันนี้คือฐานะครอบครัวก็แย่พอแล้ว
แล้วแบบมาเจอแบบนี้เหมือนทำลายจิตใจไปอีกอะ
ส่วนน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่นะครับวันนี้ก็ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะครับ
ถ้าดูจากสภาพจิตใจแล้วก็ถือว่าดีขึ้นกว่าวันแรกนะฮะ
เนื่องจากได้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างนะครับ
แต่ทางครอบครัวบอกว่าไม่อยากจะให้น้องให้สัมภาษณ์อะไรอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดความเครียดเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของจิตใจอีกนะครับ
แต่ทางครอบครัวได้เล่าว่าน้องบอกว่าเคยคุยกับชายผู้ก่อเหตุจริง
แต่ที่คุยเนี่ยคุยในฐานะคนรู้จัก
เพราะว่าต้องมาเก็บดอกเบี้ยเงินกู้จากแม่ทุกวัน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรเกินเลยกันเลย
จนกระทั่งประสบเหตุถูกข่มขืน

ตอนนี้ได้รับการตรวจร่างกายจากแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ได้รับความดูแลจากครอบครัวอย่างใกล้ชิดในขณะนี้แล้ว